มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวในวงการบันเทิง
ต้องบอกว่าข่าวนี้ก็ร้อนเช่นเดียวกันค่ะ
ประเด็นการเลิกลาของคู่รักคู่นี้นะคะ

ใช่ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอมาตลอดนะคะ

หรือว่าออกมาให้สัมภาษณ์ยังไงกันบ้าง แต่ทางฝั่งมิกเนี่ยเรายังไม่เคยได้ฟังสัมภาษณ์
เลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ติดต่อนะคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยพี่แจ๊กกะลีนพยายาม ก็จริง
โทรหาพี่ปูผู้ จัดการคุณมิก แล้วใช่นะคะอะล่าสุดเลยค่ะวันนี้ค่ะทั้งคู่ออกมาเปิดใจพร้อมกันแต่ว่าคนละช่องทางนะ ทางฝั่งคุณมิกเขาก็เปิดใจทางช่องเจ็ดนั่นแหละ ต้นสังกัดเขานะคะเวลงเวลามันอาจจะไม่สะดวกกัน ค่ะ อาจ้ะ
เริ่มที่คุณมิกก่อนเลยนะคะก็เปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยค่ะ
ผ่านรายการข่าวของวิกหมอชิดต้นสังกัด
เขาเนี่ยแหละค่ะเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะตอนประมาณ แปดเก้าโมงพอดีเลยค่ะ
มิกมิ๊กบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจเลิกกับโบ
ที่ผ่านมาพยายามปรับแล้วก็ความเข้าใจกันต่างมากมาย

เพื่อไม่ให้มีอะไรมันแย่ไปมากกว่านี้ค่ะ

ไม่มีปัญหาเรื่องที่สามแน่นอนนะคะแล้วก็ยังติดต่อให้กำลังใจกันตลอดมาเลยค่ะ
ส่วนเรื่องก่อนหน้านี้นะคะที่คุณโบมือลั่นไปคอมเมนต์ไป
มันมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่เรานำเสนอไปแล้ว
ไปบอกว่าพี่ปูผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยค่ะพี่ผู้หญิงคนนี้

ใช่นะคะแบบกีดกันความรักหรือเปล่านะคะ
มิกบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถทำให้ทั้งคู่เลิกกันได้
และหลังจากเกิดเรื่องโบเนี่ยก็ได้โทรมาขอโทษด้วยนะคะ
ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเป็นข่าวแบบนี้
รับว่าตกใจและเหนื่อยเหมือนกัน
ซึ่งมิกเองก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองก็มีข้อเสีย
อยากให้การออกมาพูดครั้งนี้เป็นการจบทุกเรื่องราวนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้ยืดเยื้อแล้วก็ทุกคนเสียใจไปมากกว่านี้ค่ะ
เออนะคะซึ่งหลังจากมิกพูดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
โบล่ะโบเปิดใจบ้างดีกว่านะคะ

บอกว่าก่อนหน้านี้นะก็ฟังที่มิ๊กให้สัมภาษณ์เหมือนกัน

ทัศนคติของคนสองคนเนี่ยมันไม่ตรงกันจริง
กันแต่พอมันไม่ลงตัวแล้วเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้จริงๆ ขอหยุดตรงนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้ทุกอย่างมันดีอยู่นะที่ผ่านมาก็พยายามแล้วแต่มันเนี่ยเข้ากันไม่ได้จริงๆ แล้วพอถูกถามว่าโบโบโบเนี่ยเป็นคน ค่ะอืมอืม
ออกมาก่อนไหมโบเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยปากตอบอะไรนะคะ
ได้แต่สายหน้าค่ะพี่แจ๊คพร้อมบอกอีกด้วยนะคะว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นเรื่อย
แล้วก็จะกลับมาเป็นตัวเองให้เร็วที่สุดที่ผ่านมายอมรับเลยนะว่าก็มีร้องไห้
ถ้าไม่ใช่คนสองคนที่เขารู้จักกันเองเนี่ยนะคะท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขานะคะ
ให้แต่กำลังใจนี่แหละค่ะเพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นน้องในวงการที่น่ารักทั้งคู่นะคะทั้งมิกแล้วก็น้องโบค่ะ
ซึ่งอย่างที่ทราบนะคะเธอก็เคยเป็นอดีตเกอร์กรุ๊ปมาก่อนนะ
เอาเป็นนักร้องมาก่อน จริงค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูแบบมุม relax กันบ้างนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะเธอแบบน่ารักสดใสอยู่แล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็เคยเห็นโมเมนต์แบบร้องเพลงของสาวโบมาบ้างค่ะ
วันนี้นะคะก็เลยจัดมาให้ดูค่ะเรียกว่าน้องโบเนี่ยเธอจัดได้ทุกแนวนะคะ

เท่าไร แต่ฉันก็แค่ เพื่อนเธอ ทำได้แค่เพียงหรือเปล่าแค่มอง อะไรวะ แม้ความ แม้ความจริง
ให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็น เขาจะได้ไม่คิดไปไกล โอ้โห

นี่เพลงนี้ดิฉันชอบมาก

여기 있잖아 너의 입술로.

โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้
ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ อยากโดนช้อน
แกงว่ะแปะแปะแปะ

วะเนี่ย นี่ เปิดเพลง

ตามเซโซ ได้แค่นี้จริงๆไง

ตามโบเลยอะ โอ้โหไม่กล้าคิดเลย